คือในมุมของวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
คือเขาบอกว่ากว่าเขาจะได้เสื้อวินมากว่าเขาจะเข้าวินได้เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายนะเขาทำหลายอย่างนะกว่าเขาจะได้มาอยู่ตรงนี้
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ คนก็ไปต่อว่าวินรถจักรยานยนต์รับจ้างว่ารุนแรงเกินไปหรือเปล่า ให้แจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เราก็เลยตามให้เราส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปเลย คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ไปในจุดที่เกิดเหตุนะคะ ที่ปากซอยตานีถนนบางลำพูเขตพระนคร ก็ไปถามพี่วินเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น หนึ่งในวินรถจักรยานยนต์รับจ้างบอกกับนักข่าวของเราบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น

พูดคำหยาบอย่างเดียวเอากรรไกรออกมาด้วย จะมาแทงพี่วินเขา วินรถจักรยานยนต์รับจ้างก็เลยบอกว่าอ๋อเพิ่งซื้อมีดปอกผลไม้มาเลย เพิ่งซื้อมาเลยสดสดร้อนๆเลยก็เลยคว้าออกมาซะเลยบอกว่าป้องกันตัวแต่ก็โดน อืมค่ะ เพิ่งซื้อมา ด้วย
วินจะเข้าวินทีนี้มาขอเข้าวินแล้วก็มีปากเสียงกันทะเลาะกัน
เขาบอกว่าต่างคนก็คนนั้นก็จอดรถวิ่งไปคว้ากันไกลมา
เขาก็เลยเปิดรถที่ว่าเอามีดมาแทงกันมีมาฟันกัน
มีดคือจริงแล้วเขาจะเอามาไปซื้อมาจะมาปอกมะม่วงกินมะม่วงร้านนี้
นั่นแหละเขาไม่ได้มาพบว่าจะหาเรื่องตลอด
พี่วินคนนี้ก็บอกว่าขับวินมาสิบหกปีแล้วนะไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เลยนะ
แล้วก็เวลามารับส่งเขาบอกถ้าเขามองไม่เห็นเขาไม่ว่าอะไร
คือเขาบอกว่าอย่างน้อยถ้าจะมารับมาส่งเนี่ยช่วยอยู่ห่างจากวินเขาสักห้าร้อยเมตรได้ไหม
นี่มารับมาส่งตรงวินเลยอะเขาบอกแบบเนี้ย เออพี่วินบอกว่ายืนยันว่าวินปากซอยตานีไม่ได้โหด ไปอะ
อันนี้เป็นมุมของพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างอะนะ
ทุกคนรู้จักนิสัยใจคอกันดี
ตอนเกิดเหตุพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ตรงนั้น
เพราะว่าไปจอดในพื้นที่ของวิน

ก็เลยทำให้มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น
คนที่อยู่ตรงเนี้ยเอ๊ะทำไมพูดไปแล้วทำไมถึงพูดจาอย่างที่เขา ต้องขอโทษสิแล้วบอกว่าขอโทษครับพี่ไม่มีเรื่องเลย ไม่เลยค่ะพูดจาไม่เข้าหูแบบแบบอายุเขาแบบอ่อนกว่าไง อืมแล้วเขาก็เลยทะเลาะกันชุลมุนอะ ต่างคนต่างช่วยกันแยก นั่นก็แยกเอาแต่ไกลไป
ไม่ใช่พกอาวุธอาวุธและไม่ใช่พกอิโต้เพื่อฟันไม่ใช่
อืมนี่คือที่เขาเห็นเหตุการณ์นะ

แต่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะก็ต้องมีการดำเนินคดีกันอะ
เพราะว่ามีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
ก็ทางตำรวจบอกว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยนะคะตำรวจสนชนะสงคราม
เรียกตัวมาสอบสวนดำเนินคดีนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจนำตัวทั้งสองคน

คือทำร้ายร่างกายและพกพาอาวุธไปในทางสาธารณะ
แต่ว่าทางวินจะดำเนินการยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกที
แล้วก็บอกแค่ว่าถือว่าเป็นข่าวเคราะห์คราวซวย
แล้วก็บอกว่าถูกวินเจ้าถิ่นทำร้ายแค่นั้น
จริงชอบที่แม่ค้าพูดนะคำว่า
ไม่เป็นไรขอบคุณขอโทษ
จริงสามคำนี้เป็นคำวิเศษจริงนะ

ใช้ได้และทุกอย่างมันอาจจะจบลงด้วยดี

จะเป็นฝ่ายฟ้องหรือฝ่ายถูกฟ้อง